มาค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้มาอัปเดตชีวิตของสาวสวยแซ่บฮาคนนี้
ซานินิพาพรจ้าโอ้โหเจอทีน้ำหนักลดฮวบลดฮวบลงไปเป็นสิบกิโลแน่
ไปดูดีกว่าว่าเธอมีเคล็ดลับอะไรนะเพราะว่าในไอจีดูสิคะ

ซานิบอกขยันทำงานเพราะว่าต้องเก็บเงินไปศัลยกรรมนะคะ

ซานิบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่ากว่าจะลดน้ำหนักได้ถึงสิบกิโล
จริงก็ใช้เวลานานแล้วก็ใช้หลายวิธีเหมือนกันนะ
แต่ต้องทำอย่างต่อเนื่อง สามถึงสี่ เดือนนะคะ

ใครที่อยากจะผอมใครที่อยากจะลดน้ำหนัก

หรือว่าไม่ใช่เพียงเพราะว่าอดอาหารเพียงอย่างเดียว
แล้วจะช่วยให้ผอมให้แข็งแรงได้
เพราะถ้าอดหนักวันไม่ยอมกินอะไรเลย

ดีกว่าเพราะว่าอย่างของพี่ซันนี่ก็ใช้เวลาเหมือนกันแบบ

มีทั้งคุณหมอมีทั้งมีทั้งเทรนเนอร์

ก็เลยบอกโอเคเราก็ลองฟังเขา
แล้วเราก็คิดว่าใจเราทำได้ไหม
แต่เราใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะคะ
ต้องบอกน้องไม่ใช่ว่าอยู่ดีเดือนนึงแล้วแบบจะเอาเลยเท่านี้ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้
อ่าเรื่องของความผอมความสวยเขาเป็นคนที่หลงไหลในความสวยความงามอยู่แล้ว
นี่เขายอมรับแบบนี้แต่เขาบอกว่าเธอไม่ได้เสพติดศัลยกรรมแต่อย่างใดนะจ๊ะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องถามก็คือความสนิทสนมกับหนุ่มอารมณ์ดีโอ๊ตปราโมท
สนิทเบอร์ที่แบบสุดยอดมากจริงก็ล้วงกันได้สบายค่ะ
กับโอ๊ตอย่างนี้ค่ะด้วยการสนิทกันมานานแล้วก็มีการเตาะกันอะไรอย่างนี้
จับก็คือจับค่ะก็คือใหญ่เด้อก็ใหญ่เด้อ
เขาใหญ่ดู เราสนิทกันมาแบบสิบกว่าปีแล้วค่ะพี่แจ๊กกะลินคือคือทำงานในผับอะ
อะไรอย่างเงี้ยบอกสิบสิบกว่าปีแล้ว อ่าเขาสนิทกันจริงๆอะไม่ใช่แค่มา
ทำรายการด้วยกันก็คือร้องเพลงเล่นดนตรีกันมาตั้งแต่แบบโอ้เป็นสิบสิบปีแล้ว
เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็สนิทสนมกันคือเป็นเพื่อนกันมันคงคิดอะไรมากกว่านั้นไม่ได้แล้ว